คนนี้เป็นชายชาวต่างชาตินะ

ก็หากันหากันนะครับ

แต่ไปเจออีกคนนึงอันนี้สะพรึง
นะครับเพราะไปเจอเป็นศพนะฮะ
น่าจะเป็นชายไทยเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสามวัน
ซึ่งไม่ใช่ผู้ชายคนที่เขาตามหากันนะ

ออกค้นหาชายชาวต่างชาติที่หายไป

ของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา

ในพื้นที่ป่าแล้วก็ชายทะเลครับที่แหลมตรงบนเกาะพีพี
อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ฮะคนที่หายตัวไปชื่อนาย
ตำแหน่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมซีโวล่านะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกคงฤทธิ์สุขใสท่านผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกระบี่
ระบุว่า ทีมค้นหาได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ที่แหลมตรงเนี่ยนะฮะนี่คุณผู้ชมดูนะนี่นี่
คนที่หายไปเดินไปนู้นนะฮะมุมซ้ายบนนะนะครับ
ซึ่งมุ่งหน้าไปทางอ่าวนุ้ย บันทึกภาพขณะที่นายฟลอเรียนส์นะครับ ค่ะ
เดินสะพายกระเป๋าเป้ผ่านไปช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่ นาที
ค่ะ ของสิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานี่คือภาพสุดท้ายของเขา อืม
ทีมค้นหาแบ่งกำลังออกเป็นสี่ชุดครับออกค้นหาไปตามพื้นที่ป่า
ชายเลก็ไปดูยังไร้วี่แววครับ
ก็ตั้งปมการหายตัวเอาไว้ที่เรื่องของการประสบอุบัติเหตุเป็นหลัก
เนื่องจากมีข้อมูลว่านะฮะ ชายชาวต่างชาติคนนี้มีโรคประจำตัวครับ
แล้วก็เป็นชายชาวต่างชาติที่มา ทำงานบน เกาะพีพีนานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะก็เป็นที่รู้จักที่รักของชาวบ้าน นุ ไปกันนี่
ปกติก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินมีค่าติดตัวอะไรไปมากนักก็ไม่น่าจะมีคนมาประสงค์ร้ายหรอก
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับทีมค้นหารับแจ้งบอกว่า
ชาวบ้านมาบอกว่าไปเจอศพที่อ่าวลิง ก็เลยไปไปตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับ
เป็นศพผู้ชายแต่คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนี่นี่นี่นะครับ
ไปตรวจสอบนะครับสภาพศพเนี่ยสวมเสื้อยืดสีดำแขนยาว
กางเกงขายาวก็สีดำไม่มีบาดแผลการถูกทำร้าย
ว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
เบื้องต้นนะครับยืนยันได้ว่าไม่ใช่ศพของนายฟลอเลียนนะฮะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยจะส่งศพผู้ชายคนนี้ไปให้แพทย์โรงพยาบาลเกาะพีพี
ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดก่อน
แล้วก็จะตามหาญาติต่อไปครับ
ไอ้คนที่หายังไม่เจอไปเจอเอาคนตายครับ